ฉันก็มีเรื่องคล้ายกันอันนี้กลางเมืองเลยนะแถวนางเลิ้งอะค่ะ
กลางเมืองเลยมีน้องผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาเดินอยู่ริมถนนอยู่ดี
มีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มาข้าง
แล้วก็บอกเนี่ยขาวจังเลยชอบจังเลยทำไมขาวจัง
แบบนี้แล้วก็เอาอวัยวะเพศออกมาโชว์
แล้วก็เนี่ยเหมือนกับอนาจารย์โชว์น้องผู้หญิงเขาตกใจเขาหันเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป
พอถ่ายปุ๊บอิตาคนนี้ก็ขี่หนีหายไปเลยมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ

กลางวันแล้วตลาดนางเลิ้งคุณภาคภูมิคือมันกลางเมืองนะ
เนี่ยลูกศรสีเขียวคือน้องผู้หญิงเขาเดินอยู่นะคะ
คือระหว่างนี้ผู้ชายคนนี้ก็พูดพูดแบบที่คุณเขียนมาสอนบอก
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาริมทางแล้วก็ตะโกนพูดอะพูดลวนลาม
ขาวจังเลยชอบจังเลยทำไมขาวพูดวนอยู่อย่างนี้หลายรอบ
แล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์เลยจ้า
คือระหว่างนั้นก็เอาอวัยวเพศออกมาด้วย
ถูกแล้วพูดไปด้วยอะน้องเขาตกใจสิเขาก็เดินหนีเดินหนี
เขาตั้งสติได้หันมาถ่ายรูปอีตาคนนี้ก็ตกใจ
ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย น้องเขาเลยโพสต์เรื่องนี้บอกว่าอยากจะเตือนนะคะครับ
ไม่อยากจะให้ใครมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ที่สอนอนางเลิ้งเนี่ยค่ะ จับได้แล้วคุณภาคภูมิ
คนก่อเหตุอายุหกสิบแล้วนะหกสิบแล้วอะนายสมชัยทองเหลืองอายุหกสิบค่ะ
เขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงปกติเขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่เขตราชเทวี
เขาให้เหตุผลว่าที่ก่อเหตุเพราะเลิกกับเมียมาสามเดือน
พอเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ใส่ขาสั้นก็เลยเกิดอารมณ์ เนี่ยก็เลยมาก่อเหตุนี้ค่ะ
ได้ตอนแรกได้ยินเสียงอะค่ะก็ไม่ได้สนใจตอนแรกไม่สนใจเลยเพราะคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับหนูแต่ว่า เขาก็พูดเรื่อยๆแล้วก็ขับรถตามเรื่อยๆ
พูดจาลวนลามอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆหนูก็เลย พอถึงร้านเครื่องเขียนที่หนูจะเข้าหนูก็เลยหยุดแล้วก็ตั้งสติแล้วก็หันกลับไปถ่ายรูปเขาค่ะเขาก็ตกใจแล้วเขาก็รีบขับรถ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งบอกว่าแจ้งข้อหานายสมชัยนะคะ
กระทำอนาจารย์ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็ประสานทางเขตราชเทวีด้วยค่ะ
เพื่อที่จะต้องพิจารณาโทษนะคะว่าต้องเพิกถอนใบอนุญาตหรือเปล่า
เพราะเขาอ้างว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
ก็เนี่ยก็ต้องดำเนินคดีกันว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็พอไปดูประวัตินายสมชัยคนนี้เนี่ย
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วตั้งหลายครั้ง
ไม่ใช่ครั้งแรกก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีก
ถึงกล้ากลางวันแสกถึงกล้าไง

น้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ

เขาขี่รถจักรยานยนต์สีแดงตามมา
แล้วก็เอาอวัยวะเพศออกมาโชว์

คือพอเขาจับได้เนี่ย
คุณโดนลงโทษเนี่ยมีคดีนะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือคุณต้องคิดถึงครอบครัวคุณด้วยนะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยลูกสาวของคนก่อเหตุบอกว่า
พอรู้ข่าวว่าเป็นพ่อก่อเหตุนี่นะ
ร้องไห้เลยนะไม่เชื่อว่าพ่อจะทำแบบนี้ ใช่ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ไปตราบนานเท่านานในยุคสมัยปัจจุบัน

คุณไม่นึกถึงตัวเองคุณต้องนึกถึงครอบครัวของคุณนะ

ปู่เราเคยมีเรื่องแบบนี้เหรออย่างนี้
คือประวัติมันอยู่ในมันอยู่ในอินเตอร์เน็ตหมดนะคะ
ทุกอย่างที่ก่อเหตุไปเนี่ยแล้วคุณอายุหกสิบแล้ว
มาทำแบบนี้แล้วไม่ได้ทำครั้งแรกด้วย

คุณจะไปบอกว่าลบเถอะครับลบเรื่องราว
ผมออกจากสังคมออนไลน์อินเทอร์เน็ตมันลบ

ทีนี้เนี่ยอย่าก่อเหตุแบบนี้เลยจะดีกว่านะคะ

มันกระทบกับหลายคนในครอบครัวครับ